มีเรื่องเตือนภัยย้ำแล้วย้ำอีกเลยนะคะ
เวลาจะจอดรถซื้อของซื้อของที่ไหน

อย่าทิ้งของมีค่าเอาไว้ในรถ
รถยนต์ทิ้งกระโปรงกระเป๋าไว้มันก็ล่อตาล่อใจทุบกระจกได้

หาดใหญ่ค่ะผู้ชายคนหนึ่งจอดรถไว้หน้าร้านสะดวกซื้อจะลงไปซื้อของ
แล้วก็ลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่ตะกร้าหน้ารถ

แล้วนี่มีสามีภรรยาคู่นึงมาพร้อมกับลูกน้อยด้วยนะ
เหมือนจะมาซื้อของแต่ปรากฏว่าจังหวะลงมาเอ้า
ฝ่ายสามีค่ะเหลือไปเห็นว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซค์ข้างๆมันมีมือถือวางไว้ตรงตะกร้านี่นะ
ส่งสายตาซิกแนลบอกภรรยา

เดินกลับขึ้นรถเพราะว่าฝ่ายสามีหยิบโทรศัพท์ของรถข้างไปแล้ว
แล้วก็ออกรถหนีไปอย่างรวดเร็วเลย

นี่คือนายสัญญาคุณทองนะคะ

แล้วคุณก็วางทิ้งไว้ตรงตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วก็เข้าไปซื้อของแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ออกมาปุ๊บมือถือหายปั๊บ
ตอนนี้แจ้งความไว้ที่โรงพักหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัว

เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็เห็นภาพชัดเจนอยู่
แต่เรื่องการทิ้งของไว้ในรถนะคุณผู้ชมขอเลย
จอดรถที่ไหนรถใหญ่รถเล็กเลยนะคะ

สามเอากุญแจออก
และสี่เอาของมีค่าออกมาด้วย
หรือถ้าไม่ได้เอาออกจริงก็เอาไปไว้กระโปรงหลังหรืออะไรก็ได้

หมูสดยังเอาเลย มือถือนะฮะ
ระวังอย่าไปเผลอลืมวางเอาไว้แบบนี้ครับ